สองสาวจากเมืองหาดใหญ่จังหวัดสงขลาถูกตำรวจเข้าไปตามจับกลุ่มตัวได้
หลังจากที่ทั้งสองคนนี้นะคะอาชีพของเขาคือรับจ้าง
ส่งยาเสพติดในพื้นที่และของกลางที่ได้เป็นไอซ์
ปกติเวลาเราไปจับไอซ์เนี่ยนะคะดูข่าวจับไอซ์จะเป็นกรัม
แต่ของกลางที่ได้กิโลกรัมค่ะสี่กิโลกรัมเขาบอกว่าทำมาแล้วสองครั้งนะคะ
เงินที่ได้เนี่ยเอามาแบ่งกันค่ะ ผู้ต้องหาทั้งสองคน
ก็คือนางสาวอาภาพรบุญระบุระไพโรธอายุสามสิบสี่ปี
และนางสาวมะยุรีขติยะอายุสามสิบแปดปีนะคะ
ถูกชุดปรับรามยาเสพติดตำรวจภูทรหาดใหญ่สงขลา
ตามจับกลุ่มตัวได้เมื่อวานนี้ค่ะคือตำรวจเนี่ยตอนแรก
วางแผนเข้าจับกลุ่มนางสาวอาภาพันธ์ก่อนที่บ้านพักแถวถนนพดุงภักดี
ได้ไอซ์สองถุงน้ำหนักสองร้อยกรัมแต่ระหว่างที่ตำรวจเข้าไปจับกุมค่ะ
นางสาวมยุรีผู้ต้องหาอีกหนึ่งคนแชทไลน์มาหาอาภาพร
บอกให้อภพรเอาไอซ์ทั้งสองถุงไปคืนให้
โอ้โหหลักฐานแบบนี้คาหนังคาเขาเลยนะคะ
ตำรวจก็เลยเงียบไว้อาภาพรเงียบไว้
ซ้อนแผนล่อให้นางสาวมะยุรีมารับไอซ์ที่สั่งไว้น่ะ
ที่เอาให้เอาไปคืนที่บ้านของนางสาวอาภาพร
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่แสดงตัวเข้าจับกลุ่มนะคะ
ขยายผลต่อค่ะตามยึดไอซ์ได้อีกสี่กิโลกรัม
ผู้ต้องหาซุกซ่อน สี่ กิโลกรัมนี้ไว้ที่ห้องพักของโรงแรมแห่งหนึ่งนะคะ
ทั้งคู่รับสารภาพว่ารับจ้างเก็บยาและส่งยาให้กับลูกค้าตามคำสั่งของในเค
ในเคเนี่ยเขาบอกรู้จักแต่ชื่อเล่นเท่านั้นนะเป็นเอเย่นค้ายาในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่
ครั้งแรกได้รับเงินค่าจ้าง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท แล้วเอาเงินที่ได้เนี่ยมาแบ่งกัน
ส่วนครั้งที่สองรับไอซ์มาห้ากิโลกรัมแต่ยังส่งยาให้ลูกค้าไม่หมดเลยค่ะ
แล้วก็ยังไม่ได้ค่าจ้างด้วยนะคะมาถูกจับกุมได้ซะก่อน
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาทั้งสองคนค่ะร่วมกันมียาเสพติดให้โทษ
ประเภทหนึ่งไอซ์ไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมาย
และเสพเมทแอมเฟตามีนโดยผิดกฎหมายก็คือทั้งสองคนนี้เสพยาเสพติดด้วยนะคะ